เพราะคำถามจากชาวอินเทอร์เน็ตนะครับ
ที่ใช้โซเชียลมีเดียนั้นกันเป็นประจำ
ว่านับจากวันนี้ไปทำอะไรได้บ้าง
เพราะว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปหลังจาก

ที่มีการประกาศใช้พรบว่า
ด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ

มีการประกาศให้ใช้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
จากนี้ไปจะทำอะไรก็ตามต้องระมัดระวัง
โดยวันนี้ไทยรัฐทีวีรวบรวมการวิเคราะห์
และการสัมภาษณ์พิเศษจากกกตรวมทั้งทีมข่าวการเมืองของไทยรัฐ

มาดูกันนะครับว่าจากนี้ไปเราทำอะไรได้บ้าง
และอะไรที่เราต้องระมัดระวังกันบ้างนะครับ
เริ่มจากเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ถ้าหากว่า เราเป็นการตั้งคำถามเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญ

ไม่มีการบิดเบือนข้อเท็จจริงไม่มีการใส่สีตีไข่
แบบนี้ทำได้ครับ
แต่ถ้าหากวิจารณ์แบบมีอคติ ทำไม่ได้ครับ
ถ้ามีการใช้ถ้อยคำรุนแรงหยาบคาย
หรือประชดประชัน
ตรงจุดนี้ต้องระมัดระวังนะครับ
ถ้าใช้ถ้อยคำรุนแรงหยาบคายเนี่ยคือทำไม่ได้เลย
แต่ถ้าเกิดมีการใช้ถ้อยคำประชดประชันตัดพ้อต่อว่า สุ่มเสี่ยงครับ
ถ้าหากว่าชื่นชมร่างรัฐธรรมนูญทำได้ไหมคำตอบคือทำได้ แต่คุณต้องชื่นชมอยู่ใน
อย่าแท็กใครไม่เช่นนั้นจะถือว่าผิดกฎหมายนะครับ
คราวนี้ถามต่อไปว่าแล้วถ้าเกิดว่าชื่นชมแบบเกินงามล่ะ
ชื่นชมแบบผิดปกติแบบนี้ทำได้ไหม
สุ่มเสี่ยงครับแต่ก็อาจจะทำได้
ถ้าเป็นการชักชวนคนให้เห็นด้วยกับความคิดเห็นของตัวเอง

เพราะกฎหมายกำหนดข้อห้ามไว้ชัดเจนไม่ให้ชวนคนอื่นให้รับร่างรัฐธรรมนูล
หรือชวนให้คนคว่ำร่างรัฐธรรมนูญโทษหนักนะครับ
หรือพูดถึงร่างรัฐมนุนฉบับนี้
ถ้าพูดถึงเนื้อหาสาระของร่างรัฐธรรมนูลโดยตรง
ไม่บิดเบือนข้อมูลเป็นความเห็นส่วนตัวไม่ชี้นำว่ารับหรือไม่รับแบบนี้
โดยรวมคือทำได้ต้องไม่ขัดต่อข้อกฎหมายต่อพรบฉบับนี้นะครับ
โดยในมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคท้ายของกฎหมายประชามตินั้นระบุชัดเจน
ว่าผู้ใดดำเนินการเผยแพร่ข้อความภาพเสียงในสื่อ
หนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์สื่ออิเล็กทรอนิกส์
หรือในช่องทางอื่นใดที่ผิดไปจากข้อเท็จจริง

โดยมุ่งหวังเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงไม่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียง
หรือออกเสียงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ออกเสียงให้ถือว่าผู้
นั้นกระทำการก่อความวุ่นวายเพื่อให้การออกเสียงไม่เป็นไปด้วย
ความเรียบร้อย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี และปรับไม่เกิน

ส่วนการเชิญชวนให้คนออกมาใช้สิทธิ์ลงประชามติถ้าถามว่าทำ
ได้ไหมตอบได้เลยว่าทำได้ถ้าเกิดว่าเชิญให้คนออกมาใช้สิทธิ
ใช้เสียง ที่ตนเองพึงมี แต่หากชาวโซเชียลอยากจะรีทวิต
หรืออยากจะแชร์ข้อความของคนอื่นเช่นแท็กข้อความให้คนอื่นที่เราชื่นชอบ
ทำได้ไหมต้องดูนะครับว่าข้อความที่ว่านั้นเป็นอย่างไร
หากเป็นข้อความเชิญชวนให้คนออกมาใช้สิทธิ์ตรงนี้สามารถทำได้
แต่ถ้าหากเป็นข้อความในเชิงตำหนิต่อว่าด่าทอหรือสนับสนุนเกินพอดี
แบบนี้คงทำไม่ได้ครับ และถ้าหากว่าเราไปถูกใจข้อความหรือภาพ
เกี่ยวกับเรื่องที่มีการพูดถึงประชามติแล้วก็ไปกดไลค์
จะถือว่ามีความผิดหรือไม่ตรงจุดนี้ถือว่าไม่ผิดนะครับ
หากเราไม่ได้เอาข้อคำถามหรือว่าเอารูปภาพที่มีการโพสต์
ก่อนหน้านั้นเนี่ยไปแชร์ต่อ ส่วนเรื่องของไลน์ครับก็เช่นเดียวกัน
หากเป็นการแสดงความคิดเห็นกันในกลุ่มปิดซึ่งเป็นกลุ่มในบรรดา
พวกเพื่อนพ้องเดียวกันก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากว่าคุณไปแสดงความคิดเห็น
ในกลุ่มเปิดกลุ่มสาธารณะอาจจะสุ่มเสี่ยงทำผิดกฎหมายได้
ถ้าหากว่ามีคนในกลุ่มไลน์ของคุณเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีให้เอาผิดนะครับ

จะไปขัดต่อข้อกฎหมายหรือไม่ แนะนำนะครับว่าไม่ควรจะเขียนลงไป
รอไปแสดงออกในวันลงประชามติ เจ็ด สิงหาคมน่าจะปลอดภัยที่สุด
เพราะมาตราเจ็ดกฎหมายฉบับนี้แม้จะกำหนดให้บุคคลมีเสรีภาพ
ในการแสดงความคิดเห็นและเผยแพร่ความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกเสียงโดยสุจริต
ก็จริง แต่อ่านข้อความตอนท้ายระบุชัดเจนนะครับ
ว่าต้องไม่ขัดต่อข้อกฎหมายอื่นๆด้วยเพียงเท่านี้ครับ
คุณผู้ชมก็จะไม่สุ่มเสี่ยงที่จะกระทำการผิดกฎหมาย
เป็นคำแนะนำที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้
ก่อนที่เรากำลังจะเดินไปสู่เส้นทางของการทำประชามติ เจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ ค่ะ